อีกคู่หนึ่งที่อุดรธานี แม่นี่ต้องเป็นขี้สิสามคน

ใช่ค่ะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเธอบอกว่าเธอตั้งท้องอยู่หกเดือนนะครับ
แต่ถูกภรรยาหลวง ฟ้องเรียกค่าเสียหายสามแสน
ฐานเป็นชู้ยุ่งเกี่ยวกับสามีเขา
ก็เลยออกมาร้องผ่านสื่อหน่อยนะบอกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือในการช่วยไกลเกลี่ยหน่อย

นี่ฮะท่านผู้ชมครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะฮะสมมุติคุณส้มกันแล้วกันนะ
คุณส้มเนี่ยร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนบอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นภรรยาหลวงของสามีฟ้องเรียกเงินเธอสามแสนบาท
เนื่องจากไปยุ่งเกี่ยวกับสามีของเขานะเธอนี่ก็ท้องหกเดือนแล้วด้วยนะครับ
ส้มบอกว่า เรื่องที่ทำให้ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายเนี่ยเพราะที่ผ่านมาเธอไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่ง

ซึ่งผู้ชายคนนี้คืออดีตแฟนเก่าของเธอ

ลูกในท้องนี่ฮะท้องหกเดือนแล้วเธอบอกว่าแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาจดทะเบียนสมรสกันนะ
แล้วก็ เหมือนกับเลิกยุ่งกันแล้วก็ไม่ได้ไปหาฝ่ายชายก่อนด้วยฝ่ายชายเนี่ยบุกมาหาเธอที่บ้าน
แล้วก็มีอะไรกันแล้วก็ตั้งท้อง เรื่องที่เกิดขึ้นเธออยากพูดกับภรรยาหลวงเพราะทุกวันนี้ ค่ะ
เธอมีอาชีพแค่รับจ้างเฝ้าแผงลอตเตอรี่ มีรายได้แค่วันละสองร้อยสามร้อยจะมีปัญญาที่ไหนไปจ่ายเงินเป็นแสน
อยากบอกด้วยว่าอยากให้สามีของเขาเนี่ยมาเลิกยุ่งกับเธอเองดีกว่า
ส่วนลูกในท้องเนี่ยเดี๋ยวเธอเลี้ยงเอง ภรรยาหลวงก็ เอารูปภาพ ค่ะ
ตอนที่เธอเนี่ยอยู่กับฝ่ายชายเนี่ยไปลงกลุ่ม๑๘

นี่ไงคือมีการถ่ายภาพเก็บเอาไว้อย่างนี้หรอคะ
ซึ่งไอ้เรื่องตรงนี้เธอบอกเธอก็แจ้งความแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของพรบคอม

เรื่องที่เกิดขึ้นเธอก็เลยมาขอร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนหน่อย
อยากให้เป็นคนกลางช่วยไกลเกลี่ยให้หน่อย
เธอเองเธอก็ไม่ได้อยากมีคดีความอะไร
อยากให้ภรรยาภรรยาหลวงเนี่ยมาพูดคุยกันให้เรื่องมันจบ
แล้วเดี๋ยวจะถอนแจ้งความทันที
แล้วแต่ขออยากให้มาประจานหนู
โพสต์ให้นวลต่างนานา อ่าที่เรื่องราวก่อนนี้นี่หมายถึงว่า ส้มนี่เป็นแฟนกับ หมาน้อย แล้วยังไงตอนตอนนั้นคบกันอยู่ ค่ะ
แม่หนูต้องรับว่าเดือนคบกันอยู่ เออแล้วยังไงต่อ

หนูก็พยายามตีตัวห่างมาตลอด เออ
เหมือนกับตอนที่เธอคบกับฝ่ายชายคนนี้เนี่ย
เหมือนเธอก็อาจจะรู้ว่าคบกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า

แต่ฝ่ายชายก็เหมือนกับยังมาหาเธออยู่
แล้วฝ่ายภรรยาหลวงเขาก็เลยฟ้องนะครับ
ท่านผู้ชมครับต้องไปฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วย
นี่นะฮะภรรยาหลวงเนี่ย

เธอเนี่ยทำเรื่องจ้างทนายให้ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากทางส้มจริง

เพื่อขอให้เขายุติการกระทำที่เป็นการละเมิดกฎหมาย
และชำระค่าทดแทนในฐานะ
ที่มาเป็นชู้กับสามีเธอ
แล้วก็ถึงขั้นตั้งท้องหกเดือน
เพราะเธอยอมไม่ได้ที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาวุ่นวายกับครอบครัว
ส่วนเรื่องที่เอาภาพของผู้หญิงคนนั้นก็คือส้มกับสามีนะไปโพสต์ในกลุ่มสิบแปดบวก
แพลวยอมรับว่าโพสต์จริง
ก็ทางฝั่งนั้นเขาท้าให้โพสต์ก่อน
แล้วก็ยังให้เธอเนี่ยเลิกกับแฟนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ซึ่งเธอให้โอกาสกับหญิงคนนี้มาตลอดแต่เขาไม่เลิก
ก็เลยต้องใช้สิทธิ์ภรรยาหลวงในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตามกฎหมาย แต่ว่ารอบนี้ว่าหมาน้อยนี่ยังไป
ทางฝั่งภรรยาหลวงบอกว่าถ้าอยากจะจบก็ไปคุยกันที่โรงพักนะฮะ
บอกว่าพร้อมไกลเกลี่ยเหมือนกันนะครับ
เราก็ทราบว่าทั้งสองฝ่ายตอนนี้นัดไกลเกลี่ยกันพรุ่งนี้นะครับ
มิถุนายนที่สพบ้านดุงอุดรธานี
เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อ
แต่ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับบอกว่าเมียหลวงเนี่ย
สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยได้
ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งห้าสองสามวักสอง
กรณีเมียหลวงมีทะเบียนสมรสอยู่แล้ว
แล้วปรากฏว่ามีผู้หญิงคนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับสามี
แล้วยังตั้งคันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการอยู่กินฉันสามีภรรยาอีกคู่นึง
ตามกฎหมายถือว่าผิดแล้วนะฮะเมียหลวงสามารถฟ้องได้นะครับ
ตั้งแต่หลักแสนก็ได้หลักล้านก็ได้คือเอาจริงจริงตามแง่กฎหมายเนี่ย
ทนายรณรงค์บอกว่าฟ้องสามแสนนี่ยังถือว่าน้อยนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องท่องจำกันไว้เลยว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ย
ดูให้ดีว่าเขามีครอบครัวหรือยังโดยเฉพาะการจดทะเบียนสมรสหรือยัง